ก็ ราคาเท่าไหร่ยังไงคะ ราคา
ตัวบ้านอยู่ที่สี่ล้านแปดค่ะ ก็ยังไม่รวมตกแต่งไม่รู้ว่าตกแต่งเท่า

ก็ตอนนี้มีการทำสัญญาแล้วก็วางมัดจำไว้ค่ะก็รอแค่บ้านเปิดโครงการแล้วก็จ่ายเงินแล้วเข้าอยู่ได้เลย
ครอบครัวได้ละความรู้สึกแรก ดีใจที่เรา
ได้มีของคือเป็นรางวัลชิ้นใหญ่กับชีวิตเราแล้วก็ครอบครัวเรานะคะก็คือดีใจแล้วก็พ่อแม่ก็ดีใจด้วย
คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
คุณแม่ก็ภูมิใจที่อายุยังน้อยหาเงินให้ซื้อบ้านอะไรเงี้ยได้ก็ ดีใจแล้วก็ให้กำลังใจเราในการทำงาน
เรียกว่าตอนนี้หลายคนก็จับต้องว่าโอ้โหวิ่งงานวันหนึ่งสี่ห้างานจะสามารถ
ซื้อของขนาดนี้ตัวเราเองเนี่ยตอนนี้แบบเงินเก็บก็ค่อนข้างเยอะเตรียมตัวจะถอยรถ
ตอนนี้รถยังค่ะเพราะว่ายังคิดว่ายังไม่ได้ใช้เพราะว่ายังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ก็คือตอนนี้มีอ่าทำบ้านที่ต่างจังหวัดให้ยายกับตาค่ะตอนนี้ที่ทำอยู่
ตัวเรามีวางแผนยังไงบ้างไหมกับกับเงินตรงนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้พอมาปัจจุบันเนี่ยเราทำได้เยอะขนาดนี้เนี่ย วางแผนวางชีวิตครอบครัวยังไง อืม ก็
ตอนนี้คือหนูก็ยังเก็บเงินได้ไม่ไม่ได้มากถึงขั้นที่แบบว่า วางแผนว่าต้องซื้ออะไรอะไรนะคะก็คือตอนนี้ก็คือ เก็บเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆทยอยซื้อ
แต่ว่าใน วางแผนไว้ว่าก็หลังจากทำบ้านให้ยายเสร็จก็จะผ่อนรถให้พ่อได้แบบว่าขับพายายพาตาไปนู่นไปนี่ค่ะว่าที่บ้านที่

ก็คุณพ่อหลังจากที่ไม่ได้ติดอ่าไม่ไม่ได้ติดต่อกันอย่างอย่างเป็นทางการนะคะก็คือตอนนี้ให้ยายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เลยให้คุณพ่อเนี่ยคอยไปไปดูแลก็คือติดต่อกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็คือวางแผนว่าให้คุณพ่อดูแลตากับยายเพราะว่าท่านแก่แล้วด้วย
ของขวัญชิ้นนี้ถือเป็นการมอบให้กับวันแม่นี่เลยไหมคะ
ก็ไม่คาดฝันเลยค่ะ แล้วก็แต่ความรู้สึกเราก็คือยังเราก็ยังเป็นคนเดิมอะไม่ได้คิดว่าเราคือดังหรืออะไรก็คือยังเป็นอ้ายแล้วก็ลำไยคนเดิมของทุกๆคนนะคะ แต่ว่าอ่าก็ดีใจที่ทุกคนมาให้ความสนใจเรา แล้วก็ชื่นชอบในผลงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีแฟนเพลงก็คือไม่มี

ไม่ก็เข้าใจค่ะเพราะว่าพี่เขาก็คิวเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจ

หนูไม่ได้คุยรายละเอียดเลยก็คือส่วนมากอาจารย์จะจัดการให้ค่ะ
ยังเลยเพราะตอนนี้ก็รู้แค่ว่าไปงานที่ไหนวันต่อวันด้วย แค่นี้
พอจะเคลียร์คิวไปแสดงภาพยนตร์ได้อะไปถ่ายทำอะไรเงี้ย
ก็กลัวอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามอ่าเสียงก็พยายามดูแลเรื่องเสียงด้วยค่ะแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์
ดื่มอะไรที่มันบำรุงเราได้ก็แพงเท่าไหร่เราก็ต้องดื่มเพื่อสุข
ก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานเก่าๆ
โปรเจกต์ใหม่เป็น featuring กับพี่เสกนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง
ก็ฝากแฟนๆติดตามค่ะ โอเคค่ะขอบคุณ ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตเดียวปะ อินเสิร์ตเดียว เดี๋ยวเรา